สำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นค่ำคืนข้ามปี
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
หลายคนเลือกที่จะไปสวดมนต์ข้ามปีนะครับ

ที่ผ่านมาประเทศไทยมีกิจกรรมพิเศษขึ้นมา
ก็คือการสวดมนต์ข้ามปีแล้วก็ได้รับความนิยมขึ้นเรื่อยด้วย
คุณพ่อคุณแม่จูงมือลูกจูงมือหลานครับ
เข้าวัดไปนั่งสวดมนต์ข้ามปีกันหลายพื้นที่ครับ

โดยเฉพาะที่วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารประชาชน
ไปร่วมกิจกรรมเนืองแน่นทีเดียวนะครับ
กระทรวงวัฒนธรรมได้ร่วมกันกับวัดต่างทั่วประเทศครับ

และจังหวัดที่มีแสดงติดต่อกันกับเพื่อนบ้าน
ในกลุ่มประเทศอาเซียน สิบหก จังหวัดนะครับ
จัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีถวายเป็นพระราชกุศล
เสริมสิริมงคลทั่วไทยส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีธรรม
โดยที่วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารนายวีระโรธโภจนรัฐ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดกรวยดอกไม้
ถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิลาลงกรบริณฑราเทพยาวรางกูลและสมเด็จพระนางเจ้า
สิริกิติ์พระบรมราชนีนาฏในรัชกาลที่เก้าจากนั้นได้ลั่น
ของชัยเก้าครั้งและตีกรองชัยเก้าครั้งก่อนที่พระสงฆ์
จะนำสวดบทชัยมงคลคาถาโดยมีประชาชนมาร่วมกิจกรรม
อย่างคับข้างทีเดียวครับ ส่วนบรรยากาศอีกหนึ่งวัดนะคะ
ที่พระอุโบสถวัดโสธรวรารามวรวิหารที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
ผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะได้นำข้าราชการทหารตำรวจ
ประชาชนกว่า สามพัน คน ร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
ถวายเป็นพระราชกุศลและเสริมสิริมงคล
ส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีธรรม
โดยพระธรรมมังคลาจารย์เจ้าอาวาสของวัดโสธรวรารามวรวิหาร
เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นำสวดมนต์ส่งท้ายปีเก่า สองพันห้า
และเจริญจิตภาวนาเพื่อถวายพระพรชัยมงคล
และถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในช่วงเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา
ได้ลั่นคล้องชัยเก้าครั้งพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา
พระราชปริยัติสุนทรเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเศร้า
กล่าวสัมโมทนียกฐาถวายพรปีใหม่
และประพรมพุทธน้ำพระพุทธมนตร์
เพื่อความเป็นสิริมงคลต้อนรับปีใหม่ค่ะ
ลงไปที่ทางใต้ครับจังหวัดสุมราชธานี
ประชาชนนับพันคนนะครับพร้อมใจกันนุ่งขาวห่มขาว
ร่วมปฏิบัติธรรมสวดมนต์ข้ามปี
ที่บริเวณสารหลักเมืองสุมราชธานี
โดยได้ร่วมกันสมทานศีลสวดมนต์นะครับ
แล้วก็เจริญจิตภาวนาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ร่วมกันลดละเลิกอบายมุกทั้งปวง
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตครอบครัวสังคม
และต้อนรับปีใหม่ด้วยชีวิตที่ดีงามครับ
ทั้งนี้ในพื้นที่ตัวเมืองสุมราชธานีและก็ต่างอำเภอ
มีการจัดกิจกรรมดังกล่าวตามวัดต่าง
อย่างพร้อมเพรียงกันครับ ที่วัดอารามหลวงสระแก้วที่จังหวัดสระแก้วนะคะซึ่งเป็นวัดหลักจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีพุทธศาสนิกชนได้ร่วมเจริญจิตตภาวนาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับ
ปีใหม่ทำบุญรักษาศีล ปฏิบัติธรรม ฟังพระธรรมเทศนาและร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และลั่นฆ้องชัยต้อนรับปีใหม่ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ค่ะ อีกหนึ่งจังหวัดที่มีการจัดกิจกรรมนี้ครับ
ที่วัดเนินพระอำเภอเมืองมรยองครับ
จัดสวดมนต์ข้ามปีตั้งแต่สี่ทุ่มของวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพัน
ไปถึง๑นาฬิกาหรือว่าตีหนึ่งของวันที่๑มกราคม๒๕๕๙
มีผู้ร่วมงานครับข้างเช่นเดียวกันนะครับ
ขณะที่วัดป่าประดูกพระอารามหลวง
พระครูโสพิษปัญญากรรดน้ำพระพุทธมนต์เสกข้ามปี
และมีการออกรางวัลสัมมนาคุณให้แก่ผู้ที่ไปสวดมนต์ข้ามปีด้วยครับ
ของรางวัลก็มีทั้งพระพุทธรูปพระเรียบทองหลวงปู่ทิม
เกจิดังจำนวนกว่าหนึ่งร้อยรางวัลครับ
และมีผู้ร่วมงานนับพันคนทีเดียวนะครับ
ที่วัดศรีสุวรรณย่านถนนบัวลายในจังหวัดเชียงใหม่
มีประชาชนและนักท่องเที่ยวมาร่วมกันสวดมนต์ข้ามปี
รอบพระอุโบสถเงินอายุกว่าห้าร้อยสิบเจ็ดปีกันอย่างคึกคักนะคะ
โดยพระครูพิทักษุธิคุณเจ้าอาวาสวัดศรีสุพรรณ
นิมนต์พระเถระชั้นผู้ใหญ่
ร่วมกันทำพิธีขึดตามความหมายของชาวล้านนานะคะ
ซึ่งหมายถึงสิ่งไม่ดีสิ่งอับประมงคลออกไปจากพระอุโบสถ
หลังจากที่เกิดกรณีเป็นโลกโซเชียลมีเดียด้วย
ก็คือเป็นภาพที่มีกลุ่มผู้หญิง
นุ่งขาวห่มขาวประมาณสี่คนได้ขึ้นไปบนพระอุโบสถเงิน
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งชาวล้านนาถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่ดีไม่ควรทำ
แล้วก็มีความโด่งดังในโซเชียลมากนะ
คนแชร์เยอะคนวิภาควิจารณ์เยอะทีเดียวนะ
ก็เลยมีพิธีตั้งแต่วันที่สามสิบนะคะ
ต่อเนื่องมาจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ ใช่ครับ
จังหวัดใกล้เคียงกันครับที่วัดหาดไคร้จังหวัดเชียงบราย
จัดสวดมนต์ข้ามปีภาวนาทั่วโลกเพื่อสันติภาพ
มีทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวสปลาวครับ
ร่วมพิธีท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลาย
แล้วก็มีการตั้งกระโจมไม้คำศรีสืบชะตาเป็นไม้ศรีมหาโพนะครับ

หรือว่าเครื่องส่งสะดอกเคราะห์ทำพิธีส่งเคราะห์ส่งท้ายปี
แล้วก็ให้เป็นสิริมงคลแก่ต้อนรับปีใหม่นะครับ
หาดคล้ายอยู่ติดริมแม่น้ำโขง
อดีตนั้นเคยเป็นท่าจับปลาบึก
เป็นที่จัดคิวออกเรือหาปลาบึกร่วมกัน
ปัจจุบันคนสองฝั่งก็ยังคงสามารถข้ามไปมาหาสู่กันได้เหมือนเดิมนะครับ

แต่ว่าขยับลงมาที่ภาคอีสานกันหน่อยค่ะ
ที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารในจังหวัดนครพนม
มีการร่วมพลังศรัทธาของประชาชนสองฝั่งโขงเป็นหมื่นคนนะคะ
ร่วมกันนุ่งขาวห่มขาวและสวดมนต์ข้ามปี
บูชาพระธาตุพนมเสริมดวงรับโชคปีใหม่ค่ะ
โดยพระเทพวรมุณีเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนม
เจ้าคณะจังหวัดนครพนมเป็นประธานสวดเจริญพระพุทธมนต์
ภาวนามงคลคาถาพร้อมทั้งสวดอิติปิโสหนึ่งร้อยแปดจบ
สวดสะดอกเคราะห์ปีชงเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้ร่วมพิธีนะคะ
ในโอกาสเทศกาลปีใหม่ซึ่งถือว่าเป็นพิธีสำคัญ
ซึ่งจัดขึ้นทุกปีที่วัดพระธาตุพนมค่ะ ใช่ครับ
อีกหนึ่งจุดที่มุกดาหารครับวัดศรีมงคลใต้
ร่วมกันจัดสวดมนต์ข้ามปีภาวนาทั่วโลกเพื่อสันติภาพเช่นเดียวกัน
ก็มีประชาชนจากสองแผ่นดินครับทั้งลาวทั้งไทย
จังหวัดใกล้เคียงเองก็ไปร่วมกิจกรรมนี้เนืองแน่นเหมือนกันนะครับ
ปิดท้ายกันอีกหนึ่งจังหวัดซะหน่อยครับที่จังหวัดขอนแก่น
ก็มีการจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีที่วัดหนองแวงพระอามรามหลวงพุทธศาสนิกชน
ก็นุ่งขาวห่มขาวมาร่วมสวดมนต์ข้ามปีเช่นเดียวกันกับที่อื่นครับ
ท่ามกลางบรรยากาศที่เย็นสบายครับโดยประชาชนที่ไปร่วมงานก็ได้กราบ
บูชาพระบรมศาลีบริกฐาตุที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้น
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อย่างทั่วหน้าทีเดียวนะครับ ค่ะ